เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ขยะส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขยะจากเศษอาหารขยะพลาสติกหรือว่าสารพัดขยะที่เกิดขึ้นนะคะ
ล้วนมาจากฝีมือของมนุษย์วันนี้ชมพู่อยากชวนทุกคนค่ะ
มาเปลี่ยนขยะให้มีค่าควบคู่ไปกับการพัฒนาชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมไทยกันหน่อย
เริ่มต้นจากขยะเศษอาหารอย่างเช่นผักบุ้งส่วนเกินนะคะ
ซึ่งก็นำมาพัฒนาและก็แปรรูปค่ะ กลายเป็นไอศกรีมเจลาโต้รสพิเศษ
นั่นคือรสผักบุ้งโมจิโต้ซึ่งเป็นการนำเอาผักบุ้งส่วนเกินจากร้านอาหารต่างๆนะคะ
หรือว่าผักบุ้งที่ไม่สวยผักบุ้งที่เหี่ยวผักบุ้งที่ตกแต่งในจาน
ที่ไม่ได้ใช้งานมาแปรรูปซึ่งก็จะมีการติดต่อเพื่อขอรับบริจาค
แล้วก็นำผักบุ้งส่วนเกินเหล่านี้มาแปรรูปนั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นขยะอาหารที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ซ้ำ
แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารส่วนเกินที่ไม่เหลือทิ้ง
จนกลายเป็นมลพิษในสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่ชมพู่ได้ไปดูนอกจากการชิมไอศกรีมแล้วเนี่ย
ยังมีการเพิ่มมูลค่าของขยะด้วยการนำไมโครพลาสติกในทะเลลึกนะคะ
ที่เกิดจากขยะพลาสติกมีการแตกตัวจนมีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร
แล้วก็ใช้เวลาในการย่อยสลายถึง สี่ร้อย ปีเลยทีเดียวนะคะ
เขานำตัวไมโครพลาสติกเหล่านี้มาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็ออกมาเป็นภาพเจ้าพระยามหาสมุทรบนผ้าใบขนาด หนึ่งร้อยคูณแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ
ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็เป็นการสร้างคุณค่าให้กับขยะใต้ท้องทะเลลึกอีกด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นเปลี่ยนวิธีคิดจัดการขยะอย่างเหมาะสมเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกันหน่อยค่ะ
และที่สำคัญเพื่อความยั่งยืนของสิ่งมีชีวิตทั่วโลกด้วยนะคะ